สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
นายกรัฐมนตรีผ่านด่านไปแล้วสองด่านครับ
ด่านที่หนึ่งสารรัฐมนูลวินิจฉัยแล้ว
ว่าตำแหน่งหัวหน้าคอสชของพลเอกประยุทธ์
ที่เป็นอยู่ก่อนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
ก็จบไปครับ จบไป
ด่านที่สอง การอภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติ
เรื่องปมถวายสัตว์ไม่ครบ และเรื่อง ไม่แจ้งที่มาของเงิน
ที่เอามาใช้ในโครงการนโยบาย
แก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาล ทั้งสองเรื่องนี้ก็ถือว่า
ผ่านไปได้เหมือนกัน ก็เพราะว่าไม่มีการลงมติ
แต่ว่าเสียงสะท้อนที่ออกมา ทั้งฝากฝั่งการเมือง และประชาชน
เขาแคลงใจเยอะครับ คำตอบที่ยังไม่ชัดเจน
ท่าทีของนายกรัฐมนตรี ก็กลายเป็นประเด็นต่อเนื่องมาว่าผ่าน
แต่ดูเหมือนว่ามีปัญหาคาใจ ฝ่ายค้าน เขายังไม่จบหรอกครับ
ฉะนั้นจะเห็นว่า เช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวาน
หนังสือพิมพ์พาดหัวว่า เพื่อไทยชี้ปมถวายสัตว์ยังไม่จบ
ชะตู อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ ถัดมามีหัวข่าวว่า
สอบจริยธรรมประยุทธ์ล่ารายชื่อสสยื่นศาลฎีกา
เจ็ดพรรคขยายปมถวายสัตว์ ประเด็นนี้เนี่ย
อาจารย์วันมัวมัดนอมธาหัวหน้าพรรคประชาชาติ
พิปรายทิ้งเชื้อนำร่องไว้แล้วตั้งแต่วันนั้น
ว่า เรื่อง ที่เกิดขึ้นการถวายสัตว์ไม่ครบเนี่ย
ถ้าไม่ผิดรัฐมนูลแต่ว่ามันก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
มันเป็นปัญหาเรื่องจริยธรรมทางการเมือง
ฉะนั้นประเด็นนี้ เขาก็จะเข้าชื่อกัน
ยื่นต่อประธานสภา ประธานสภารับแล้ว
ก็จะยื่นต่อไปที่ศาลฎีกา ศาลฎีกาพิจารณาแล้วก็จะส่งต่อไปที่ปปช.
นี่ตามลำดับขั้นเป็นอย่างนี้ตามกลไกของรัฐธรรมนูล
สสที่จะเข้าชื่อกันอย่างน้อยต้องหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน
ก็ไม่ต้องห่วงสสฝ่ายค้านเขาก็ผนึกกำลังกันอยู่แล้ว
ฉะนั้นนี่ต้องดูอีกด่านหนึ่งครับ ต้องดูอีกด่านหนึ่งว่าด่านนี้จะเป็นยังไง
แต่ก็ ก็ใช้ระยะเวลาอีกนานพอสมควร
แต่ได้ยินว่าอาจารย์วันนอบอกว่าถึงแม้จะปิดสมัยประชุม
ก็จะเข้าชื่อกันแล้วไปยื่นต่อประธานสภาได้
ย้ำอีกทีนึงนะ เขาบอกว่า นายกฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน
ทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนี่เขาใช้ว่าคำนี้ด้วย
ก็แปลว่ายังจะต้องเจอปัญหากันต่อเรื่องปมถวายสัตว์
อีกด้านหนึ่งที่ ที่จริงแล้ว ที่จริงแล้วนายกก็มีความพยายาม
รัฐบาลก็มีความพยายาม แต่ว่าทำท่าป้อแป้ครับ
เรื่องของการช่วยเหลือน้ำท่วม จริงอยู่รัฐบาลพยายามจะแสดงท่าทีว่า
นิ่งนอนใจนะ แล้วก็พยายามที่จะบอกว่า
จะไปช่วยเหลือยังไง แต่ปรากฏว่า

เขาถูกน้ำท่วม เขามีอาการในลักษณะที่ว่า
ช้าไปครับ ช้าไป
ขั้นตอนราชการนั่นแน่นอนว่าต้องช้า แต่ว่า
การประกาศ ที่จะ เรียรายช่วยเหลือจากประชาชน ช้าไป
ช้ากว่าบินบรรลือฤทธิ์เยอะ ช้ากว่าบินบรรลือฤทธิ์เยอะ

ก็มีเสียงแคลงใจอีกว่าเอ้า ดูป้าย ที่ไปมอบเงินกันเนี่ย
เยอะนะครับที่มาจากกระทรวงทะบวงกรมต่าง
หน่วยราชการว่าอย่างนั้นเถอะ เอาแล้วถ้าเป็นเงินของหน่วยราชการ
ก็เป็นเงินจากภาษีประชาชน ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องออกโทรทัศน์
มอบกันก็ได้ ถ้าจะเอากันอย่างนั้นก็นายกสั่งเลย
กระทรวงนั้นเท่านั้นกระทรวงนี้เท่านี้ไปเอางบประมาณมา
แล้วก็มาโปะกับเงินส่วนหนึ่งที่รัฐบาลเตรียมการไว้ อย่างนั้นก็ได้ครับ
อันนี้ก็แทนที่จะได้คะแนนก็กลายว่าทำให้คนแคลงใจ
ต่อมา วันพฤหัสที่ผ่านมา นายกบินไปอุบล
บินไปครั้งที่สองแล้วนะครับ แทนที่บินไปคราวนี้จะได้คะแนน
นายกได้ศัตรูทางการเมืองเพิ่มมาอีก เพราะนายกไปแสดง ไปมี
วาจาที่ถากถางไปถึงฝ่ายค้าน ว่า ทำไมไม่มา
ฝ่ายค้านเขาบอกเขาไม่มีหน้าที่จะต้องมาหานายก
นายกบอกว่าสอสอฝ่ายค้านทำอะไรอยู่
เขาก็บอกว่า เขาเอารูปมาให้ดูเลยครับ
ว่าสสของเขาแต่ละเขตเนี่ยไปอยู่กับชาวบ้านยังไง นายกไป
เพียงชั่วโมงเดียวสองชั่วโมง แต่ว่าเขาเนี่ยเขาช่วยเหลือ
ประชาชนมาต่อเนื่อง ตั้งแต่น้ำเริ่มท่วมแล้ว อ้าวก็ก็
กลายเป็นประเด็นให้เขาตีกลับสอกกลับอีก นี่คืออีกด่าน
หนึ่งที่ทำให้เรตติ้งนายก ตกไปเยอะครับ ตกไปเยอะ ด่าน
สำคัญที่สุด คือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจครับ ในช่วงเวลานี้
น้ำท่วม เสถียรภาพทางการเมืองเนี่ย ไม่เป็นข่าวหรอก
ครับแต่ว่าเราก็รู้ว่า พอหลังจากเรื่องน้ำท่วมแล้ว
เสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาล ซึ่งตอนนี้สภาปิด
ก็ไม่มีปัญหาในการประชุมสภาไม่มีอะไรต้องโหวตแต่
ว่าเปิดประชุมมาคราวหน้าก็ต้องลุ้นกันอีกว่า พักขนาด
จิ๋ว สองสามพรรคที่มีอาการอยู่เนี้ยจะแผลงฤทธิ์ยังไง
เหมือนว่าจะมีปัญหา เขาจับตามองการนัดกินข้าวกันระ
หว่างพรรคประชาธิปัตย์ กับพรรคภูมิใจไทย
ในคืนที่ รัฐบาลจัดรายการ บริจาคภัยน้ำท่วมนั่นแหละ
ก่อนที่ทั้งสองพรรคนี้จะไป จะไปร่วมบริจาคไปร่วมรับโทรศัพท์
เขาก็นัดหมายกินข้าวกันเขาบอกเขากินข้าวกันธรรมดา
แต่ว่าในทางการเมืองคนก็คิดมากว่าเอ๊ะในภาวะอย่างนี้
สองพรรคที่เป็นตัวแปรสำคัญ ของรัฐบาล ไปตั้งวงกินข้าวกัน
โดยไม่มีคนของพรรคประชังพลังประชารัฐซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาล
ในทางการเมืองเขาบอก อันนี้ไม่น่าจะธรรมดา อันนี้ไม่น่าจะธรรมดา

ด่านสำคัญของรัฐบาลคือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ตอนนี้ไปไหนคนก็บอกว่า
ไม่มีเงินไม่รู้เงินหายไปไหนหมด ก็เพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่ไงครับ
มีคำอธิบายที่ชัดเจนเลยมันปัญหาเรื่องผลกระทบจากเศรษฐกิจโลก
เรื่องสงครามการค้า เราเนี่ยส่งข้าวของไปขาย
ประเทศหลักมีไม่กี่แห่งหรอกครับเราส่งไปอเมริกา
อเมริกาก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเราส่งไปจีน
จีนก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ การเติบโตเศรษฐกิจของจีน
ต่ำสุดมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราส่งไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นก็มีปัญหาเราส่งไปสหภาพยุโรป
สหภาพยุโรปตอนนี้หลายประเทศก็มีปัญหาเรื่องกำลังซื้อเรื่องเศรษฐกิจ
ข้าวของที่เราส่งไป ก็น้อยลง เงินบาทแข็งเข้ามาอีก
ส่งของไปของเราก็แพงกว่าเพื่อน แพงขึ้นมาอีก ก็มีปัญหาอีก
พืชเศรษฐกิจทุกตัว สี่ห้า ตัวหลักข้าวยางพาราปาล์ม
มันสำปะหลังอ้อย ราคาตกต่ำหมด ชาวไร่ชาวนาไม่มีเงิน
มันพันกันเป็นลูกโซ่ชาวไร่ชาวนาไม่มีเงิน
เขาก็ไม่ซื้อไม่มีเงินจะซื้อสินค้าคนผลิตสินค้า
เจ้าของโรงงานก็ไม่มีเงินตามไปด้วย สภาพเศรษฐกิจทุกวันนี้
เราก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็นั่งคอยลุ้นว่าจะมีนักธุรกิจที่ล้มละลาย
พ่ายแพ้ฆ่าตัวตายกันอีกไหมทั้งหมดนี่แหละคือด่านหินของ
พลเอกประยุทธ์และ รัฐบาลชุดนี้นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของคืนวันเสาร์นี้ครับ